ครอบครัวนี้ดูแลสุขภาพคนในครอบครัว

พ่อแม่ลูกรวมแล้วเกือบยี่สิบชีวิตนะฮะ

และครอบครัวนี้ปั้นให้ลูกเป็นนักมวย

อายุเท่าไหร่คะ สิบเจ็ดครับ แม่อายุเท่าไหร่ ห้าแปดค่ะ เออห้าสิบแปดคุณพ่ออายุห้าสิบเจ็ดนะคะ อันนี้น้องคนสุดท้าย อันนี้พี่คนที่

มีพี่ชายคนนี้ไงฮะที่เขาบอกเขาอายุสิบเจ็ดก็เป็นพี่ชายคนโต
แล้วก็คุณแม่อายุห้าสิบแปดจริงแล้วคนนี้คือคุณพ่อนะ

แล้วแต่ละคนก็คือจะรู้รู้รหัสประจำตัวเลยนะว่าเป็นลูกคนที่เท่าไหร่

นึกถึงเรื่องนางสิบสองเลย สมัยตอนเราเด็กๆนะฮะ เนาะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยครับครอบครัวเดียวกันทั้งหมดนะฮะ
ช่วงสัปดาห์ก่อนจะมีภาคใต้ที่มีลูกสิบห้าคนใช่ไหม ใช่

น้องที่เกิดมาจากคุณพ่อคุณแม่เดียวกัน

แต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงซะเยอะนะครับ
และกลายเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลมากทำแผนผังครอบครัวให้เห็นแบบนี้

แต่คือครอบครัวนี้มีลูกสิบหกคนก็จริงแต่ว่าบางคนก็คือเสียชีวิตไปแล้ว
ก็คือลูกคนโตคนแรก แล้วก็ลูกคนที่เก้า ค่ะ ค่ะ

แล้วคุณดูชื่อสิแต่ละคนเห็นไหมฮะ
ชื่อเนี่ยจะคล้ายกับชาวมุสลิมเห็นไหม

โอ้โหผมก็อาจจะไล่ไม่หมดทุกชื่อนะ
คุณลาดิฟ คุณเราะมาน คุณอุสนาเป็นต้นนะครับ อ่า อืม
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ค่ายมวย

กูลมวยครับอยู่ที่เขตคลองสามวากรุงเทพ
ไปพบกับคุณนพฤษอายุห้าสิบ
ที่บอกว่าตัวเองเป็นลูกคนโตอายุสิบเจ็ดนั่นแหละนะฮะ
แล้วก็ไปเจอกับคุณสมรอายุห้าสิบแปดครับ
นี่ฮะคุณลุงคุณป้ามีลูกทั้งหมดสิบหกคน
ที่สำคัญทุกคนได้รับการฝึกซ้อมมวย
และบางคนเข้าแข่งขันจนได้แชมป์เวทีมวยระดับโลกครับ
พอไปถึงแล้วโชว์ลีลาให้ดูเลย
จากเห็นภาพที่ติดฝาผนังจนโอ้โหฝาผนังเต็มไปหมดแล้วเนี่ย

คุณพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าย้อนกลับไปสักยี่สิบกว่าปีก่อนนะฮะ
จุดเริ่มต้นคุณพ่อเป็นนักกีฬาฟุตบอลแล้วก็เคยต่อยมวยด้วย
จากนั้นผันตัวมาขายของแล้วกลับมาอยู่ที่บ้าน

ตอนมาอยู่ที่บ้านเนี่ยพ่อเริ่มเห็นปัญหาอย่างหนึ่งแล้ว

ยาเสพติด ยาเสพติดในละแวกแถวชุมชนช่วง ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะ อืม
แล้วเวลาผ่านมาเนี่ยยี่สิบกว่าปียาเสพติดมันก็ยังอยู่นะฮะ
แล้วดูจะไม่เบาลงด้วยตอนนั้นพ่อคิดว่านี่คือปัญหาใหญ่มาก
เลยคุยกับเมียทำยังไงดีแม่ เราต้องหากิจกรรมให้ลูกเราทำ
เขาจะได้ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเอาพื้นที่ของแม่
ซึ่งเดิมเป็นสวนพริกดัดแปลงปรับปรุงพื้นที่เป็นลานซ้อมกีฬา
ชกมวยให้ลูกแล้วค่อยต่อเติมจนเป็นโรงยิม
แล้วก็เนี่ยพาไปแข่งขึ้นเวทีต่างๆ ลูก สิบหก คนครับ
ตอนนี้เหลือสิบสี่เพราะว่าเสียชีวิตคือคนโตและคนที่เก้า
ลูกที่เหลือเนี่ยฝึกให้เป็นนักมวยทุกคนเลย
คนประสบความสำเร็จเวทีมวยระดับโลก
จะเป็นคนฝึกซ้อมพาไปแข่งทั้งในไทยและต่างประเทศ
อีกเจ็ดคนต่อยมวยเป็นอาชีพหลักฮะ
สำหรับคนที่มีชื่อเสียงก็จะมีดวงดาวน้อยไอด้าแล้วก็แสงอาทิตย์
ชื่อแต่ละคนเห็นไหมฮะจะมีฉายาด้วยนะ
รวมรายการที่ลูกเป็นแชมป์มวยทั้งหมดได้เข็มขัดแชมป์มาถึง ยี่สิบเก้า เส้น
ประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งและภูมิใจมาก
มันไม่ใช่เรื่องของเงินทองและชื่อเสียงแต่มันคืออะไรครับ
มันคือการแก้ปัญหาที่พ่อกังวลเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
นั่นคือเรื่องของยาเสพติดคือลูกเนี่ยห่างไกลจากยาเสพติด
แล้วประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงตัวเองได้แล้วบางคนก็สามารถส่งเสียจนเรียนจบ
ระดับปริญญาครับและเน้นย้ำกับลูกๆเสมอว่าห้ามเอากีฬามวยไปทำร้ายใครเด็ดขาด
นี่คือเบ้าหลอมที่ดีมาจาก พ่อและแม่ครับ ค่ะ
ยาเสพติดตั้งแต่รุ่นเราเราก็เห็นมาตลอด
ทีนี้พอมาถึงรุ่นลูกเราก็ไม่อยากให้ลูกไปใกล้เรื่องพวกนั้น
ผมก็มีความคิดว่าทำไงนี่เด็กเรียนกันเรียนเรียนกลับมาก็คือเวลาว่าง
ส่วนตัวผมยังในระยะระหว่างขายของค้าขายอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่า ก็เห็นพ้องต้องกันกับแม่ก็ต้องมีกิจกรรมให้เด็กกลับมา
ด้วยกับพื้นการที่ผมเคยชกมวยตอนหนุ่มๆก็มาฝึกให้ลูก
เพื่อจะให้ป้องกันในเรื่องสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีที่จะเข้ามา
เป้าหมายที่ตั้งไว้คือ ให้รอดพ้นจากยาเสพติด
คือให้ลูกเล่นกีฬาในลักษณะว่าเอาเวลาว่างที่ให้มาทำร่างกาย
ได้เวลาเรียนหนังสือได้เวลาเรามีกิจกรรม
เพื่อจะให้พ้นภัยจากสิ่งเหล่านั้น
ระหว่างที่คุณพ่อคุณแม่ให้สัมภาษณ์คุณเห็นลูกไหม

โอ้โห โดดเชือกซ้อมชกลมซ้อมฟิตร่างกายครับ
คุยกับคุณแม่หน่อยคุณแม่บอกว่าโอ้โหต้องชื่นชมคุณพ่อที่เป็นเสาหลัก
เป็นคนอดทนรักครอบครัวและสร้างลูกทุกคนให้เป็นคนดี
วิธีการเลี้ยงลูกไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรพิเศษ
มีหลักศาสนาเข้ามาช่วยด้วยเป็นแนวทางให้ลูกเดินตาม
ถามว่าลูกเยอะขนาดนี้มีทะเลาะกันบ้างไหม
นั่นน่ะสิ ก็ยอมรับมันก็มีบ้างแหละ
แต่ส่วนใหญ่มันเกิดจากความผิดพลาดในการซ้อมมวย
มีโมโหบ้างแล้วก็สอนลูกเสมอว่าพี่น้องกัน
ถ้าเราทะเลาะกันแล้วเราจะไปชนะใครได้
รักกันไว้ดีกว่าไหมล่ะคุณแม่บอกแบบนี้

และทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็

ดูน้องคนนี้หน่อยฮะกำลังพัน

กับพี่ๆน้องๆเดี๋ยวลองดูจังหวะ

คือรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองก็พอแล้วทำให้มันเต็มที่
เท่านั้นแหละครับสิ่งที่พ่อแม่ต้องการ

น้องแสงอาทิตย์น้องเงาพระจันทร์แบบนี้นะฮะ
ลูกสาวคนที่ สิบสาม ของบ้านนี้ ยินดีด้วยมาก ๆ กับครอบครัวนี้ เป็นต้นกล้าที่แข็งแกร่งมากและแข็งแรงมาก ค่ะ
แข็งแรงจริง ถ้าคุณไม่เชื่ออยากจะท้าพิสูจน์เชิญได้ ไปไหมฮะ